เป็นไงบ้างวันนี้กลับมารวมตัวกันสามคนทำกันได้ไหน
คือมันก็อาจจะมีงานบางอย่างที่เสริมขึ้นมาที่เป็นคอมเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดูตามความเหมาะสมมากกว่า อย่างงานทุเรียนอะไรที่มันค่อนข้างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงจะต้องเป็นแบบว่าเราไปออกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าโดยมากก็จะเป็นแค่โชว์ตัวอีเวนต์แบบร้องเพลงสองเพลงอะไรแบบนี้อยู่แล้ว

สองคนนี้น้อยใจไหมคะเวลาแบบเขาออกไปออกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เออ
จริงวันที่เกือบทุกวันอยู่แล้วเล่นในผับด้วยกันอยู่แล้ว
มันก็จะเป็นปกติที่ที่เราเจอกันอยู่แล้วแล้วก็ได้คุยกันบ่อยๆอยู่แล้วก็ไม่ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรครับ
เพราะว่าจริงๆถ้าคุยกันตลอดมันก็โอเคเข้าใจเข้า
ใจหรือว่า แสดงว่าเราเคยเอาประเด็นเรื่องเนี้ยมาพูดคุยกันเหมือนกันก็เคยคุยกัน
อยู่แล้วครับก็ไม่ได้คืออยู่ที่พื้นฐานของความเข้าใจกันก็ ก็จะทำให้เราคุยกันง่ายครับถ้า อืม คือ
คือมองว่าถ้าเรารักกันแล้วเราเข้าใจกัน มันไม่มันไม่มีทางวงแตกหรอก
อย่างที่ใครถามว่า ทำงานเดี่ยวมีเยอะแล้วงานวงมีน้อยหรืองานวงจะมีเยอะมีน้อยนะ
มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นตัวแปรที่ทำให้วงจะอยู่ด้วยกันได้หรือจะอยู่ด้วยกันไม่ได้
อยู่ที่ความเข้าใจของเรามากกว่า พี่มนต์ล่ะคะเป็นไงบ้างเมื่อวานเห็นมีแบบซีน แบบเออเราแบบน้ำตา คล อ อ่าหลายคนบอ กว่างาน เมื่อวานมี ซีนดราม่านิด นึง อะไรเหรอ อะ ดราม่าก็ เออ ด้วยความ
โดยที่วงก็ต้องมาอันดับหนึ่ง โดยที่ทอมก็ยืนยันแล้วว่ายังไงเนี่ยวงมาก่อนเสม
แต่ทีเนี้ยด้วยความที่โอเคมันอาจจะเกิดเรื่องนิดนึงอะไรอย่าง

มันด้วยความที่เขาไม่ได้แจ้งก่อน

เป็นทางผู้จัดที่อาจจะ จะไม่เข้าใจว่า ใช่

เลยกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะ

ไม่ใช่เป็นไม่ใช่แยกขายแยกหรือว่าแยกเป็นชิ้นอะไรอย่างนี้

เมื่อวานเห็นว่า มีน้ำตาซึมด้วย คืออย่าง ไงเมื่อวาน ใช่

เฮ้ยเขามาเป็นวงอะจะแยกเขาได้ยังไง
ซึ่งประโยคนี้เราก็เป็นอะไร
ที่แบบเมื่อเช้าเราเรากำลังซึ้งกันมาอยู่ดีๆ

เราเราเราโอเคกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เพียงแต่ว่า ไม่รู้ล่วงหน้าในในงานเมื่อวาน
จริงๆนะตอนนั้นเราเหวอไหมคะที่แบบเออเขาแบบจะออก ไป ก็ก็งง
งงนิดนึงว่าคือไปยืนเรียบร้อยไง
แล้วก็อยู่ดีก็บอกว่าถอยสองเก้า
คือถอยออกจากเฟรม ให้
คือตอนแรกจัดเรียบร้อยแล้วอยู่ในเฟรมแล้ว
ซึ่งเราก็นึกว่าเราพร้อมที่จะถ่ายแล้วไงเราโพสต์แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วทอมเองล่ะพอแบบเออมันเกิดความรู้สึกกระทบกระเทือน

มนเลย ก็ยังเรียกเพื่อนกลับมาใช่ไหม เออก็เลยงงแล้วก็แล้วก็เห็นว่าโอเคมนแบบว่าเริ่มแบบ แบบว่า นิดนึง
จริงแล้วมันเป็นสิ่งที่เราคุยกันเข้าใจแล้ว
ควรจะเป็นคนเลือกเองมากกว่าว่าเราจะไปแบบวงหรือเราจะไปเป็นแบบไหน
ไม่ไม่ใช่ว่าแบบว่าคนคนหนึ่งจะมาบอกว่าอันนี้ฉันไม่เอาเธอ
ฉันเอาอย่างนี้มันก็คงต้องคุยกันตั้งแต่แรกว่างานนี้จะเป็นแบบไหน

ได้ชี้ทางงานได้ชี้แจงไหมคะว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนั้นเกิดเหตุการณ์ตรงนั้น เออจริง ๆ แล้วผม

อาจจะเป็นความไม่เข้าใจของคนหนึ่งคนก็ได้
ไม่มองไม่มองเป็นภาพรวมของทีมนั้นดีกว่า
เพราะว่าจริงๆเขาก็ตอนว่าจ้างงานเขาว่าว่าจ้างมาด้วยแบบรูปรูปแบบวงอยู่แล้ว
อาจจะเป็นที่คนคนนั้นอาจจะไม่เข้าใจหรือคาดเคลื่อนอะไรยังไง

อาจทราบได้เลย อย่างอย่างตัวทอมเองน้อย
ไหมว่าอุ๊ยพอความเป็นหน้ากากทุเรียนของเราเนี่ยมันแบบดันไปส่งผลต่อเพื่อนๆได้
อะไรอย่างเงี้ยความดังของเราเกินไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าความดังของผมแล้วทำให้เพื่อนมีผลกระทบ

จริง ๆ แล้วคิดไหมเมื่อ

มาคุยกับเราว่าเฮ้ย แบบ
ขอโทษนะเข้มแข็งนะอะไรอย่างเงี้ยโดยที่
เราเองอะเราเราไม่รู้หรอกว่าเราจะ
เจอกับอะไรเพียงแต่ว่าเราต้องเตรียมพร้อม
จะเจอมากกว่า อืม บางทีเราก็อาจจะอ่อน
ไหวจากคำพูดที่คนคอยถามที่คน

นั่นนี่มาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอยู่ที่

มิตรภาพของเราคือยังเหนียวแน่นแน่นอนเหมือนเดิม ก็จะมี
บั้มต่อไปมีเพลงต่อไปแน่นอน
ไม่มีใครมานั่งบังคับกันห้ามกันอะไร

มันคือมันไม่ใช่เพื่อนหรือมันไม่ใช่ relation

ซึ่งเราก็พร้อมที่จะเข้าใจหลายๆอย่าง

อยู่เราเข้าใจกันคุยกันแล้วก็เอ่อ
ร์กันมันก็เป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังมีครอบ

งานด้วยกัน ใช่เหมือนเราต่าง คนต่างอย่าง พอเมื่อวานมันเกิดเรื่องขึ้นมา
หลายคนมองว่าแบบเอ๊ะหรือจะมีการทะเลาะกันในวงจะแยก
ในวงในวงเข้าใจกันครับแต่ว่าแต่ ในวง
เราเรามองว่าเราเสียความรู้สึกตรงที่ว่า

แบบนั้นก็ก็มีนิดหน่อย คือไม่โกรธกันเอง

ค่ะหลังจากนี้เวลารับงานเราจะคุยให้ละเอียดมากขึ้นไหมคะ

คง โดยทั่วไปไม่ค่อยมีปัญหาเลย ต้องว่าแต่ ตามหน้า งานเนาะ

คือ มีเรา มีแต่จะ ส่งเสริมกันว่าเอ้ย แต่ไม่เคยเป็นหน้ากากทุเรียนเดี่ยว
จริงก็คงโดยทั่วไปไม่ค่อยมีปัญหาเลยใช่สุดท้ายไม่เจอแบบนี้เหมือนกันก็คิดว่าหลายคนเหลือจะเข้าใจได้กับความรู้สึกตรงนี้

เปิดช่อง สามสิบสอง